การเมืองไทยคุณชูวิทย์ก็พูดถึงเอาไว้นะครับ

วันนี้มีประชุมสอสอพักเพื่อไทยนะฮะ

หลังจากเมื่อวานเพื่อไทยประกาศจัดตั้งรัฐบาลเดินหน้า

ร่วมกับภูมิใจไทยก่อนพักแรก

นี่เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกนะฮะ
คุณเศรษฐาทวีสินข้าง

นี่ คุณแพทองทานชินวัฒน์

หลังจากที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครั้งล่าสุดก็นู่นนะฮะ
เมื่อยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
จากนั้นทั้งคู่ก็เก็บตัวมาตลอด

มีเรื่องที่คุณชูวิทย์ออกมา ออกมาพูดนี่แหละ

คุณอุ้งก็เลยบอก ไปโพสต์บอกเพอร์เจอร์

ร่วมประชุมกับสสพักเพื่อไทยแล้วนะครับ

กับพักภูมิใจไทยในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ตัวแทนสสภาคอีสานนะครับ คุณมณพรเจริญศรีสสนครพนม ยืนยันว่าสสอีสานทุกคน
ขอส่งกำลังใจให้ทีมเจรจาเดินหน้าสู่การเป็นรัฐบาลให้ได้เพราะเชื่อมั่นว่าคนอีสานต้องการให้เพื่อไทยเนี่ยเป็นรัฐบาล
ไม่ได้เลือกให้มาเป็นฝ่ายค้าน นี่หลังพูดจบนี่นะฮะคุณแพทองธารนี่ปรบมือขอบคุณเลยนะครับ

เนี่ยต้องการให้สสเนี่ย

บาลให้ได้เพราะเราเชื่อมั่นว่าคนอีสานเนี่ยต้องการให้สสเนี่ยเพื่อมาเป็นรัฐบาลแล้วไม่ต้องการไปเป็นฝ่ายค้านค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องที่สองค่ะ
เรื่องที่สองค่ะ คุณ

กำลังใจที่ส่งมาทาง
ของคุณอุ้งอิงนะฮะนี่ก็

รี่ส่วนตัวนะครับรวมถึงคนที่ให้

การเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล หลังประชุม
ครับคุณชายาพรมมาสสหนองบัวลำ
พูของเพื่อไทย บอกว่าคณะ

คำมั่นกับสอสอของพัก ว่าจะ
ไม่ดึงพักสองลุงมาร่วมรัฐบาล
พรรคสองลุงมีใครบ้างนะ
รวมไทยสร้างชาติ กับพลังประชา
นี่นี่นะฮะแล้ว
ก็ยอมรับว่าการประกาศจับมือกับภูมิใจ
ไทยทำให้สอสอหลาย

ชนโดยเฉพาะที่ศรีสเกต

เกตที่เพื่อไทยเขาเคย

ใช่ไหม ค่ะที่บอกว่าไล่
หนูไล่งูเห่าตีหนูไล่งูเห่า

นักข่าวถามคุณหมอชนน่านบอก
อ๋อมันก็แคมเปญหาเสียง

สมัย ผู้ที่ให้นิยาม

สุดท้ายข้าวต้มมัดตอนนี้

ครับคุณอดิษรบอกว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งใน

ยอมรับว่าการปราศัยในวันนั้นดุเดือดเนื่องจาก
ช่วงนั้นสอสอของพักเพื่อไทยเนี่ย
ไปอยู่ภูมิใจไทยหลายคนอ่า
ที่เรียกกันว่างูเห่านี่นะฮะเลยต้อง
พยายามดึงคะแนนที่เสียไปเนี่ยกลับมา
ผลการเลือกตั้งสสศรีสเกต
เพื่อไทยได้ที่นั่งกลับมาเกือบหมด
เหลือแค่เขตเดียวที่ภูมิใจไทยได้ไป
แต่เลือกตั้งจบก็คือจบ
สิ่งที่ทำไปเนี่ยคือการได้สอสอพื้นที่กลับคืน
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ว่าโอ้โหถึงขั้นจะแบบ
จับมือกันไม่ได้เป็นศัตรูกันตั้งรัฐบาลด้วยกันไม่ได้
ถามกันอยู่ในที่ประชุมพรรคนะครับแต่ว่าทาง ทาง
ผู้ที่เป็นฝ่ายเจรจาเนี่ย ก็มีความมั่นใจว่าสามารถที่จะ
รวบรวมเสียงได้และก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะได้รับการ
ได้รับเสียงสนับสนุนจากสวและก็มีความมั่นใจว่าครั้งนี้โหวต
แล้วก็ผ่าน คือชัดเจนเมื่อกี้นี่ถามในที่ประชุมนะ
ว่าเราไม่มีสองลุง แต่ที่ประชุมพูดชัดเจนนะฮะ หมายความว่า
คือคือคือคือคือบอกว่าคือ ฟังเสียงประชาชนเนี่ย
ก็คือว่าการจัดตั้งรัฐบาลเที่ยวนี้

ไม่ไม่มีก็หลังจากนั้นจบก็จบไป
ไปเจอพี่ปวินอยู่ที่อุบล

ยุทธการที่เราทำไปเนี่ยเราก็ได้สสคืนมา